พูดถึงเด็กเชียงใหม่กันหน่อยที่อยากเป็นนักมวย
ใช่ค่ะอายุสิบขวบนะคะเขามีความฝัน
อยากจะเป็นแชมป์มวยไทยแต่ว่าที่บ้านก็

ใช่ค่ะก็เลยไปให้เจ้าอาวาสวัดที่อยู่ใกล้บ้านในสอน
พระท่านนุ่งจีวรแล้วก็สอนมวยเลยเอาไปดูดีกว่า ไปดูกันเลย
นี่อันนี้ไหว้มวย
ก่อนจะต่อยมวยเป็นเขาบอกว่าสำคัญมากต้องไหว้ครูก่อน

เด็กชายต่อตระกูลเจ้าวอหรือว่าน้องแต๋ค่ะ
เป็นเด็กวัดวัยสิบขวบเป็นชาวเขาชาวเขาเผ่ามูเซอร์นะคะ
โชว์ไหว้ครูประกอบดนตรีโดยมีพระประหลัดวัลลบจันทศรีโล

หลานเอ้ยลูกเอ้ย บอก บอกได้แต่ท่านะท่านอาจจะ ต่อ ต่อท่าให้ไม่ต่อท่าให้ไม่ค่อยได้นะคะ ยกมายก แขน
เจ้าอาวาสวัดป่าลานเปิดเผยว่าน้องแต๋นี่เป็นเด็กกำพร้า
วัยเพียงสี่ขวบค่ะโดยน้องแต๋สนใจการต่อยมวยมาตั้งแต่เป็นเด็กๆเลยนะคะ
ส่วนตัวนี่เจ้าอาวาสเคยเรียนชกมวยมาก่อนจึงถ่ายทอดชั้นเชิงให้อย่างเต็มที่
ฉายาให้ด้วยบัวขาวสิทธิ์องค์ดำมีฉายาด้วยน้องแต๋นะคะ
ปัญหาขาดแคลนอุปกรณ์ชกมวยตอนนี้นะคะฝึกซ้อมหลายอย่าง
ถือว่าเป็นอุปสรรคสำคัญของน้องแต๋ ใช่ขณะเดียวกัน ไม่มีอุปกรณ์ไงคุณ
ทางวัดก็กำลังก่อสร้างศาลาพุทธนิมิตอยู่แต่ว่าขาดปัจจัยน้องแต่นี่แหละ
ก็เลยอาสาขึ้นเวทีชกมวยหาเงินไปช่วยทางวัดก่อสร้างศาลาวัดทดแทนคุณให้สำเร็จ
ครับ อ่าเจ้าอาวาสวัดป่าลานนะคะได้แต่หวังว่าจะมีผู้ใจบุญร่วมสานฝันน้องแต๋
ฝึกทักษะชั้นเชิงมวยอย่างดีจนสามารถคว้าแชมป์มวยมาได้ในอนาคต
ก็เป็นความฝันของน้องแตนะคะเขาบอกว่าคนที่มีความฝันจะทำให้มีแรงผลักดัน
และก็จะทำให้สำเร็จได้ดีกว่าคนทั่วไป
ครับก็สารฝันให้น้องแต๋แล้วก็สารบุญให้ทางวัดด้วยนะครับ